รายการต่อไปนี้

ไปสามารถรับชมได้ทุกวัย

สวัสดีค่ะอาจารย์คุณสวัสดิ์ค่ะ
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ ออมสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ ไอเอพิสดาเครือคงคาค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
วันนี้วันศุกร์ดีใจ มากๆเลย ค่ะ

วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนดี
อะแต่เอาเมืองไทยนะเมืองไทย

ไม่ต้องคิดมากวันนี้พาไปแบบใกล้กรุงเทพเลยนะคะ
เดินทางแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้ว
จังหวัดสมุทรสงคราม
รอบที่แล้วก็พาไปปลูกป่าชายเลนนะคะ
อนุรักษ์สัตว์น้ำกันไปแล้วนะคะ
วันนี้จะพาไปอนุรักษ์เช่นกันค่ะ
แต่เป็นแบบสบายนะคะ
เพราะที่นี่เนี่ยเป็นบ้านพักสไตล์
อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเหมือนกันที่
ซีตาอีโครีสอร์ทค่ะ

มันจะไปทำอันตรายกับคนอื่นหรือเปล่า
นั่นน่ะสิว่าแต่นางก็สตรองนะ

นั่นน่ะสิ คือจริง ๆ แล้วไม่ได้เป็นห่วงนางนะ

ใช่ว่าเขาจะเกิดอันตรายกับนาง
ใช่ไหมอยู่ดีแบบว่าเป็นลมใส่

มันอันตราย เออมันจะมี ก็ถูก

ถ้าเกิดคิดจะเดินทางคนเดียว
ต้องมาฟังกัน โอเคเผื่อ
เผื่อแบบอยากไปคนเดียวอย่างนี้เหรอ ไม่เอาดีกว่าเนอะ
อืมก็มีคนไปเป็นเพื่อนแต่สมมุติว่าถ้าเกิดอยากไปคนเดียว

กฎข้อที่หนึ่งก็คือต้องมีสติ

ได้ต้องมีสติเพราะมันสำคัญมากเลยนะคะอภิษค่ะ
เดินไปไหนมาไหนต้องคอยมองคน

เพราะเดี๋ยวนี้ก็มีแบบว่า พวกยิปซีล้วงกระเป๋าอะไรเยอะล้วง
ไม่ใช่แบบว่าเวลาเราอยู่คนเดียวแล้วมัวแต่บอกว่าเล่น
ถือถือกระเป๋าแล้วก็เล่นฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เราจะไม่ได้ยินเสียงคนรอบข้าง

หรือว่าแบบเกิด ภัยธรรมชาติอะ คนเขา ตะโกนหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ได้ยิน มันไม่ได้ยิน
ไม่ต้องขนาดนั้น บอกแม่ว่าสมมุติจะไปฮ่องกง

ถ้าเกิดขาดการติดต่ออะไรอย่างนี้จะได้ช่วยได้

อย่าถึงที่หมายตอนกลางคืน
ทำไมอะ อะ ถึงที่หมายตอนกลางคืนมันเปลี่ยว
ทุกอย่างมันขาดการติดต่อหมดแล้วทุกคนหลับนอนหมดแล้ว
เกิดมีโจรขโมยแบบว่าพวกแบบมิจฉาชีพมาแบบขโมยของหรือว่า
ข่มขืนอะ
ไม่แต่คือเคยเดินทางตอนกลางคืน

แล้วโรงแรมที่เราจะไปมันคือที่ไหนนะ
มันมืดไปหมดแล้วมันอันตราย

มองซ้ายมองขวาดูแบบเงอะงัน

ต้องแบบไปแบบไปถึงที่หมายประมาณ

ให้มันมีแสงแล้วก็ทุกอย่างยังเปิดบริการอยู่นะคะ

ถามทางได้ถามนู่นถามนี่ได้หมด
ได้ข้อมูลแล้วงั้นเราไปเที่ยวกันเลยไหมไป
เฮ้ยใจร้อนมากเลยอะทำไมใจร้อนอย่างนี้

พักกันสักครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาเที่ยวกัน